อะไรทานได้ยั่วยวนชวนหิวขนาดนี้ เชื่อแล้วค่ะ ว่าอร่อยจริง ว่าแต่เฮียคะยังมีอีกหนึ่งเมนูนะ เผื่อพื้นที่ในท้องไว้สักนิดก็ดีนะคะเฮียขา

ข้าวสวยจ่อคืออะไร ข้าวสวยก็ก๋วยเตี๋ยวเมื่อตะกี้องค์นุข้าวสวยคือข้าวสวยเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
มีเส้นหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดแล้ว
นี่แหละค่ะพม่าเรียกข้าวสวยจอ นี่ก็มีอ่าสมุนไพรและมีผัก หลายชนิดผักกาดขาวกะหล่ำปี ใส่อะไรบ้างครับในนี้ อืม
แครอทประเทศพม่าใส่ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ก็มี ถั่วฝักยาวด้วยถั่วฝักยาวชิ้นเล็กๆๆๆๆซอยละเอียดละเอียดอยู่คนไทยชอบแครอทใช่ไหมคะ ใส่ แครอทใส่ผักกาดขาวใส่กะหล่ำปลีได้หลายอย่าง อืม ไหน ถั่วฝักยาว เราก็ใส่แครอท เข้าไป
สำหรับเมนูข้าวสวยจอแบบดั้งเดิมที่แมวบอกว่าจะใส่แค่ถั่วฝักยาวเท่านั้น
แต่สำหรับของที่ร้านก็จะมีการเพิ่มผักชนิดต่างลงไป
อย่างผักกาดกะหล่ำปลีแครอทและมะเขือเทศ
เพื่อทำให้มีสีสันและมีน้ำมีเนื้อมากขึ้นค่ะ
ส่วนเรื่องรสชาติและความอร่อยนั้นคงต้องยกให้เฮียเป็นคนบอกเราแล้วล่ะค่ะ
ใส่ถั่วลงไปด้วย อ่าก็เป็นถั่วบดนะ ใช่ค่ะ
รสชาติดีคล้ายคล้ายหมี่ซั่วนะแต่ว่ามีรสชาติจัดกว่า แล้วก็จะมีความหอมของถั่วด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนไทยน่าจะชอบเหมือนกันรสชาติอาหารนี่คือดั้งเดิมเลยหรือว่าเรามาปรับให้ถูกปากคนไทย ดั้งเดิมเลยค่ะ
เราใส่พริกป่นไทยลงไปด้วย

แต่มีสีมีสีสัน

ซึ่งคนไทยก็ชอบทานถั่วอยู่แล้วมันก็จะมีความหอมมีความมันเพิ่มเติมลงมา
อย่างเมนูนี้จานเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสามสิบบาท

ก็ไม่แพงนะกินได้ขนาดนี้เลย สองท่านทาน

เมนูนี้เจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าบาทเอง
ถูกมากแล้วให้จานเยอะด้วยนะครับผม
จะมาร้านพี่เนี่ยเดินทางมายังไง

เปิดปิดกี่โมงสำหรับร้านอาหาร เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่ทุ่มทุกวันค่ะ

ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นคนไทยหรือคนพม่าหรือว่าเป็นคนตอนแรกก็ก็เป็น

แล้วก็คนไทยก็เริ่มทดลองเรื่อยกับข้าวเราออกมาแปลกใหม่ทุกปี
ทุกปีเป็นกับข้าวที่มาจากประเทศพม่า

แต่วันนี้ได้มาทานแล้วต้องบอกว่ารสชาตินี่ถูกปากคนไทยแน่นอน

มีความกลมกล่อมในตัวในทุกเมนูที่วันนี้นำมาเสนอนะครับผม

ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคิดว่าเมนูที่สังขละน่าทานแล้วแล้วก็ เมนูที่เชฟฟางและเฮียน็อตเตรียมไว้ในครัวปรุงเส้นเป็นเรื่องก็น่าทานไม่แพ้กันนะคะ
ไปค่ะไปเข้าครัวปรุงเมนูเส้นง่ายพร้อมกันดีกว่า
สวัสดีครับเชฟฟาง สวัสดีครับพี่น็
มานานหรือยังครับเนี่ย เพิ่งมาเมื่อกี้พี่กำลังเตรียมส่วนผสมอาหารอยู่ครับ
วันนี้นะผมจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าวุ้นเส้นไข่ตุ๋นหม้อไฟสูตรนมสดพี่
วุ้นเส้นไข่ตุ๋นหม้อไฟสูตรนมสด มันดูคุ้นๆจังเลย ใช่ครับมา
วันนี้เรามีอุปกรณ์ในการทำไอ้นี่ก็คุ้นๆไว้ มาจากบ้านผมเลยนะครับผม แหมวันนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ มาจากบ้านพี่เลยครับใช่ครับ แอลกอฮอล์ข้างล่างยังหยิบ

หรือว่าเป็นครอบครัวเล็กนะครับเดี๋ยวนี้

มีนมข้นจืดคาเนชั่นขนาดใหม่กระป๋องเล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับ
รสชาติอาหารก็ยังคงอร่อย
กล่อมและมีมิติมากขึ้นเหมือนมีเชฟมืออาชีพทำให้เลยครับ

ใส่น้ำสต๊อกหนึ่งถ้วยนะครับครับ

น้ำมันหอยครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ

มันจะมอดลงไปนะครับแล้วเราก็พร้อมที่จะเอามาแต่งหน้าแล้วครับ

เนื้อไข่มันนุ่มแล้วแถมยังมีกลิ่นหอมของนมเบาด้วยนะครับ

เนื้อสัมผัสดีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะฮะ
ทานแล้วนะครับรู้สึกแตกต่างจากไข่ตุ๋นที่เคยทานปกติทั่วไปเลยพี่
ใช่เพราะเนื้อมันเนียนจริงเลยนะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นเมนูที่ว่าทำง่ายจริงทำที่บ้านได้นะครับ

สัปดาห์หน้าเชฟมีเมนูอะไรมาแนะนำให้เรารู้จักครับผม
ยังอุบไว้ก่อนครับแต่ว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ทำง่ายด้วยครับ